ไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนถ้ารำแบบนี้เนี่ย

ฝั่งผมไม่อยู่บนหัวเลยคุณ ขอก้ม

ใส่เหมือนกางเกงในหรือกางเกงว่ายน้ำสีขาวแล้วเป็นซีทรู
เป็นซีทรูแล้วก็เต้นเด้งดึงอยู่อย่างนี้

อืมแต่แม้คนพอเห็นคลิปนี้ก็วิจารณ์ไง ครับ

ว่าคลิปที่คนเขาวิจารณ์เนี่ยคลิปไหนหมอลำเต้นสะบัดเลยหมอลำชายนะฮะ

โอ้โหหลายคนดูแล้วบอกต้องขนาดนี้เลยเหรอ

ใช่อันนี้นี่คือต่างมุมมองจริงนะคะ

บางคนก็บอกแหมนี่ประเทศไทยนะอะไร

บางคนก็อยู่ติดขอบเวทีเลยนะ
เห็นหนุ่มแบบหล่อแบบนี้นะ
ตัววิวนิดหน่อยนะ
บางคนบอกไม่โป๊หรอกปูด

คุณผู้ชมคิดเห็นประการใดส่งมาหน่อยฮะ
ค่ะทีนี้ลองฟังลองฟังทางเจ้าของวงไหมคะ

เป็นเจ้าของคณะหมอลำศิลปินภูไทย
ชี้แจงบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่า

ส่วนงานโชว์วาบวิวที่ถูกวิจารณ์แบบนี้เนี่ย
ส่วนตัวมองว่ามันเปรียบเสมือนการรับประทานอาหารนะคุณบุ๊คคุณก๊อฟ
ที่บางคนบอกว่าชอบแบบแซ่บเป็นจะแซ่บใช่ไหมบางคนก็บอกว่าชอบแบบเออชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบ บางทีอาจจะไม่ถูกปากไม่
เขาก็ชอบมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบไม่ได้เกี่ยวกับเพศเขาบอกแบบนี้นะ
เป็นการจัดชุดให้เหมาะสมกับเนื้อเพลงอารมณ์เพลงล้วนเลย
ไม่โกรธผู้ที่วิจารณ์นะคะในมุมมองของผู้บริหารวงมองว่างานโชว์มันมีหลายแบบนะ
ทั้งแบบวัฒนธรรมโชว์วาบวิวเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนดู
ลองฟังไหม ค่ะ ครับ สำหรับเรื่องงานโชว์ที่วาบหวิว
งานโชว์ที่เป็นวับวับแวมแวม สำหรับตัวพ่อวีนะครับ
ก็คิดอีกมุมจุดที่ว่ามันคนหลายคนเนาะคิดไม่เหมือนกัน
เหมือนมันเป็นอาหารที่คนต้องการเนี่ยครับ
บางคนก็ต้องการส้มตำบางคนก็ต้องการผัด
บางคนก็ต้อง อชอบลาบวัวลาบอะไรต่าง
เป็นลาบลาบเป็นผัดผัดเป็นต้มต้มแกงแกงทอดทอด
แล้วผมมุมมองว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมคิดงานโชว์ที่หลากหลายออกมา
อยากให้มองว่าเป็นงานศิลป์เป็นศิลปะ
ไม่อยากให้มองคำว่าโอ๊ยอะไรโป๊อะไรขายแบบนี้อะไรเลยประมาณนี้
อยากจะให้เห็นแบบว่า เออ มีหลายอารมณ์จริงวะ
อย่างเพลงที่เขาใส่ชุดนี้มันคือเพลงปล่อยน้ำใส่นาน้อง
ของคุณเพชรสหรัฐเขาก็เลยแต่งกายให้มันดูเหมาะสมกับเพลงอะไรอย่างนี้
คือเนื้อมันจะแบบว่าสองแง่สองงามนิด
ประมาณนั้นก็เลยแต่งตัวแบบนี้แหละ
แต่จริงในวงเนี่ยเขาก็จะมีแดนเซอร์ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าแต่งตัวอลังการเหมือนกันนะ
แล้วแต่เพลงบางเพลงนี่อลังการจริงคุณถ้าไม่น่าเชื่อแล้ววงหมอลำไทยเนี่ยโอ้โหจะทุ่มทุนกันขนาดนี้นะ

นี่แล้วเขาก็ซ้อมเสริมอะไรกัน
ใช่ คือคนเต้นเนี่ยที่เป็นแดนเซอร์เนี่ยบอกว่าอยากให้แบบเปิดใจนะให้เข้า

เพราะว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะนะ
แต่ความเห็นชาวเน็ตก็แตกเป็นสองทางแล้วนะ